บางทีอาจจะต้องรับนะเช้าไม่ค่อยมาเท่าไหร่

รับยาสมุนไพรรักษาโรคมะเร็งจากหมอแสง

ใช่เมื่อวานี้บรรยากาศคึกคักนะคะ

เพราะว่าหลายคนกลัวว่าจะเป็นเดือนสุดท้าย
ที่จะสามารถรับยาจากหมอแสงได้
บรรยากาศนี้คึกคักไปทั้งคนดังรวมทั้งชาวบ้านนะคะ
คนดังเมื่อวานนี้ที่เดินทางไปก็คือคุณนวรัฐพงภัยบูล

หลังจากที่รับประทานไปสามเดือนแล้วบอกอาการดีขึ้นนะ

คุณนวรัฐพงภัยบูลศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณสิน
เป็นกวีรางวัลซีไรต์ด้วยนะคะเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าหลังจากที่ทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ก็รับการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันควบคู่กับสมุนไพรของหมอแสง
ปรากฏว่า สาม เดือนที่ผ่านมาทานยาหมอแสงเข้าไป
ผลเลือดดีขึ้นค่ะดีขึ้นเรื่อยเลย
ก็เลยกลับมารับยาอีกครั้งเพราะเชื่อว่าสมุนไพร
จะสร้างภูมิต้านทานและทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
ผลเลือดมันลดลง จากร้อยกว่ามาเป็นห้าสิบกว่า
จนมาเป็นสิบแปดจนวันนี้เหลือหก
มันควบคู่กันไปนะครับผมคิดว่าไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่ยับยั้งมะเร็งเขาบอกมันฆ่ามะเร็งไม่ได้

เพราะยาสมุนไพรไทยมันไม่ได้เกี่ยวกับการไปฆ่าโดยตรง

ภูมิต้านทานพอร่างกายเราได้สมดุลนะร่างกายก็แข็งแรง
ส่วนอีกหนึ่งคนที่มารับยาเป็นชาวต่างชาติ
ชื่อมิสเตอร์เรมอนซาคาอายุ สี่สิบ ปีนะคะ
คนนี้บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากสหรัฐอเมริกา
ทำไมถึงมาเขาบอกว่าเห็นข่าวจากทีวี
ว่าที่ประเทศไทยมีสมุนไพรรักษาโรคมะเร็ง
ชื่อว่าหมอแสงก็เลยเดินทางมารับยาโดยเฉพาะ
ซึ่งตัวเองก็มีความเชื่อว่าจะต้องหายจากโรคมะเร็ง
ขณะที่บรรยากาศการรับยาเมื่อวานนี้นะคะห้าพฤษภาคม
มีประชาชนทั้งที่เป็นผู้ป่วยเอง
บางคนผู้ป่วยมาไม่ได้นะคะญาติก็เดินทาง
มารอหมอแสงเป็นจำนวนมากเพื่อรอเข้าคิว
ทีนี้มีข่าวดีมาบอกด้วยนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีความกังวลว่า
เดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายหรือเปล่า

กำหนดการออกมาแล้วสำหรับการเดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สพปราจีนบุรีต้องไปลงบันทึกประจำวันก่อนนะ

ก็เพราะว่าจะต้องนำบันทึกประจำวันเหล่านี้ไปเป็นหลักฐานในการรับยา
คือในบันทึกประจำวันท่านต้องเขียนเลยนะ
บอกว่าจะไม่เอาผิดถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ค่ะวันดูกำหนดวันกันหน่อยที่เดินทางมาลงประทึกประจำวันได้เนี่ยนะคะ
ก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมไปจนถึงวันพุธที่ สามสิบ พฤษภาคม
ช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาก็คือไปได้ตั้งแต่เช้าเลย
โมงจนถึงสี่ทุ่มย้ำนะคะยี่สิบพฤษภาคมถึงสามสิบพฤษภาคม
แต่ทีนี้และหลังจากที่จะมีการรับยาก็คือประมาณวันที่สองถึงวันที่สามเนี่ยนะคะยังไม่ได้ระบุ
พฤหัสศุกร์เสาร์ที่เหลือเนี่ยพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด ศุกร์ที่หนึ่ง เสาร์ที่สอง ยังไปลงบันทึกประจำวันได้ไหม
ไปได้เหมือนเดิมแต่ว่าขยายระยะเวลาเป็น๒๔ชั่วโมงเลยนะ

แห่ไปเยอะเลยจริงนะคะบางคนไปรอข้ามวันข้ามคืน
แล้วก็มีการกางเต็นท์บริเวณรอบบ้านหมอแสงเลยนะคะ ใช่ๆค่ะ